ทบุรีตกลงแล้วประเทศไทยมีบ่อนการพนันไหมคะ
คือมีเพจดังเขาเอามาลง

เขารู้นะตรงนี้มันเป็นบ่อน

ทีนี้พอเพจดังเขาเอามาแชร์มาโพสต์ใช่ไหม

มีทั้งชายหญิงเด็กคนแก่เล่นการพนันกัน
มีโต๊ะมีอะไรมีทีวี
ก็มันก็อุปกรณ์การเล่นการพนันเนาะ
แล้วก็มีข้อความบอกว่าโอ๊ยแถวนี้คึกคักกันน่าดู
เราเลยส่งคุณบอมอภิวัตนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปตรวจสอบค่ะ
มันเป็นซอยเล็กค่ะคุณผู้ชมอยู่ติดกับตลาดสมบูรณ์ทรัพย์
ที่ตำบลท่าทรายอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี
พอขับเข้าไปด้านในจะเป็นร้านขายของชำหลายร้านเลยนะคะ
พ่อค้าแม่ค้าเขากำลังเก็บเต็นต์ขายของกลับบ้านกันอยู่
พ่อค้าแม่ค้าในพื้นที่หลายคนบอกกับเราว่า
ต้นซอยเนี่ยจะมีบ้านชั้นเดียว ครับ
รอบบ้านจะมีแผ่นเมทัลชีสแล้วประตูปิดทึบกระจกดำมืดเลย
ไม่รู้หรอกว่ามันเป็นบ่อนหรือเปล่า
แต่เดือนก่อนคนเข้าออกเยอะมากแล้วมีคนยืนเฝ้าประตูด้านหน้า
ยืนเฝ้าประตูด้านหลังเป็นสิบคนเลยนะ
คนที่เดินทางมาที่บ้านหลังนี้มีทั้งรถส่วนตัวมีทั้งแท็กซี่
ก่อนหน้านี้เป็นโต๊ะสนุกค่ะตำรวจก็เคยมาตรวจบ้าง
แต่หลังตำรวจไม่มาเลยอันนี้พ่อค้าแม่ค้าบอกนะคะ
ทีมข่าวของเรากำลังตรวจสอบข้อมูลนะคะปรากฏว่ามีผู้ชายคนนึง
มายืนมอง เหมือนมาสังเกตการณ์ ครับ
คุณบอมนักข่าวของเราเดินไปถามเลยจะเดินไปถามข้อมูล
เขาเดินหนี บอมก็ทักว่าพี่เป็นคนในพื้นที่หรือเปล่า อ้าว
มาทำอะไรเห็นมาวนเวียนอยู่จุดที่เขาบอกเป็นบ่อนใช่ไหมคะ
ผู้ชายคนนี้บอกเปล่าไม่ใช่คนในพื้นที่
ไม่ใช่คนไทยด้วยเดินเล่นเฉย
เขาปิดบ้านหลังนี้เป็นอะไรอะ
เดินตลาดเหรอ มาทำอะไร มาเดินตลาด เดินตลาด ครับ อืม
รู้ข่าวที่นี่ไหมพี่ถามหน่อย เมื่อคืนได้ดูข่าวไหมรู้ข่าว
ที่นี่ไหม ไม่ได้ดู อืม แถวนี้มัน เขาปิดบ้านหลังนี้เป็นอะไรอะ ไม่ทราบเหมือนกันต้องถามแม่ค้าทุกคน อืม แม่ค้าก็ไม่รู้ไม่มีใครรู้อะไร
ไม่ทราบไม่เป็นไรเพราะมีคนในพื้นที่บางคนเขายืนยันว่า
นี่คือบ่อนการพนันค่ะขอเรียกเป็นนามสมมุตินะคะ

ยืนยันว่าบ่อนแน่ เห็นความเคลื่อนไหวตลอด
ก่อนหน้านี้เป็นโต๊ะสนุกเกอร์แล้วก็มีเล่นไผ่มีสล็อต
มีตู้มาโอ้ยห้าหกปีแล้วแต่ก่อนหน้านี้มันไม่มีคนมาเล่น
ครับมันเจ๊งไปตอนนี้เจ้าของใหม่เป็นผู้หญิง
อายุประมาณ สี่สิบ ปี มาเทคโอเวอร์มาเทคโอเวอร์ได้ประมาณ สอง สัปดาห์ละ
รู้มาว่าตรงนี้เหมือนกับย้ายมาจากบ่อนแถวแถวตลิ่งชัน
แล้วข้างในมีครบเลยค่ะไผ่บัคขละตู่ม้าสล็อต
แต่ละวันมีคนมาเล่นเป็นร้อยเลยนะคะส่วนใหญ่ไม่ใช่คนในพื้นที่
เปิดทั้งวันทั้งคืนรอบบ่อนจะมีกาด

ชาวบ้านเขารู้กันหมดว่านี่คือบ่อน

แล้วมันมีภาพแบบนี้แชร์อยู่ในโลกออนไลน์ด้วย
คนที่เข้าไปเล่นจะต้องซื้อชิปแลกชิปนะคะ

แต่ถ้าจะเล่นต่อต้องใช้เงินสดแทน
เมื่อวานนี้ตำรวจลงพื้นที่นะแต่ เช้าเลยอ้าวครับ

ไม่มีเลยเหรอฮะ ไม่มีเลยน้องคิงไม่มีเลย
ไม่มีเลยมันแบบไม่มีอะไรแบบนี้เลยอะ โอ้โห
ฟังเสียงชาวบ้านในพื้นที่นิดนึงนะคะ เจ้านี้มาใหม่ มาได้นานยัง ไม่ถึงสองอาทิตย์หรอก
คนเล่นเยอะมากเขาก็มาเขาบอกว่ามาจากแถวตลิ่งชัน
นะ เห็นพวกที่มานั่งกินข้าวเขาบอก เขาเปิดทั้งคืนยันเช้า คนเล่นยันเช้า เขาเปิดตลอด

เราไม่กล้าลงมาดูเพราะว่ามันดึกแล้ว

ที่บอกว่าเป็นบ่อนเนี่ยลักษณะภายนอกมันเป็นยังไง
มันก็เหมือนเป็นบ้านนะคะคุณผู้ชมค่ะ

ไม่เห็นด้านในว่าเป็นอะไรนะคะ
ทีมข่าวของเราถามตำรวจให้เลยนะคะ

บอกว่าได้สั่งให้ตำรวจไปตรวจสอบแล้ว

แล้วพื้นที่เดิมเห็นเห็นชาวบ้านบอกว่าเดิมเขาเคยเปิด
สนุกเกอร์คลับอะไรอย่างเงี้ยก่อนหน้านี้อะค่ะเราเคยมีการลงตรวจสอบเรื่องนี้หรือเปล่าคะ

นี่คือเหมือนกับว่ามันเคยมีหรือว่ามันไม่มีตั้งแต่แรกคะ

นี่ค่ะตำรวจยืนยันแบบนี้ค่ะคุณผู้ ชมค่ะครับ

คุณผู้ชมบอกว่าเรื่องแบบนี้ต้องถามคุณชูวิทย์ฮะ
ป่าชูเนี่ยน่าจะตอบเรื่องเกี่ยวกับบ่อนได้ชัดเจน ใช่ใช่